ที่จะแข่งขันในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
เนื่องมาจากสโมสรเจียงซูของจีนนะครับได้ยุบทีมไปนะครับ
ทำให้ทั้งสองทีมนี้ก็จะได้เข้ามาอยู่ร่วมกลุ่มกับ
และยาโฮดารุนตาซิมจากมาเลเซียนะครับทำให้ราชบุรีเองนะครับ
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะครับ โดยจะเข้าไปเป็นทีมวางอันดับที่ สี่ ของกลุ่มครับ